ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้ย้ำกันไว้ก่อนนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เพราะว่าเรามีเรื่องราวของความเชื่อและความศรัทธาในพระเครื่องมาให้ติดตามครับ ได้ยินกิตติศักดิ์มานานสำหรับ
พี่ดุยดุยดอกกระโดนตลกผู้นิยมพระเครื่องวันก่อนในงานทำบุญสมาคมตลกคุณแจ็คกะรีนผู้สื่อข่าวคนสวยแห่งบันเทิงไทยรัฐถือโอกาสเข้าไปสอบถามก่อนได้ความว่าที่เห็นห้อยอยู่นี้คือพระเครื่องบางส่วน
น้ำหนักพอเหมาะ สี่สิบ กิโลกรัม แต่ถ้าเป็นชุดใหญ่ก็ร่วม หนึ่งร้อย กิโลกรัม
เมื่อสอบถามว่ามีอาการคอเคล็ดขัดยอกบ้างหรือไม่ พี่ดุยดุยตอบทันควันมีบ้าง
แต่เพื่อความสบายใจก็ต้องทน
ที่หายากมากชุดนี้ประมาณห้าร้อยห้าสิบเก้าองค์ ถ้าชุดใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย
วันนี้ใส่มาแค่วันเบาๆพี่ ถ้างานใหญ่ผมจะใส่เยอะกว่านี้อีกถ้างานใหญ่ผมจะใส่เยอะกว่านี้อีก
ก่อนจากพี่ดุยดุยยังอุตส่าห์ถอดพระเครื่องออกจากคอส่งให้น้องจักรินมาองค์หนึ่งไหนว่าเอาไว้กันภัยกันผี
ชีวิตนี้จะได้มีแต่รวยรวยรวยให้เข็ด
อ้าวแล้วคุณพี่ท่านนี้กำลังนั่งทำอะไรหรือครับ
นี่คือการปลุกพระครับ โอ้โหของขึ้นมาก
ลองหน่อยดิ เดี๋ยวลองหน่อย
ออกแล้วออกแล้ว อันนี้มา ก็งะได้ อ๋อ
สรุปได้ว่ามานั่งปลุกพระ
สวัสดีตัวเนี่ยอุโทษทีครับ